ประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ กระผมนายแพทย์สุรวิทย์คนสมบูรณ์
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชัยภูมิพรรคเพื่อไทย
ได้รับมอบหมายให้อภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายอนุทิน ชาญวีรกุล
และพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีในฐานะผู้อำนวยการสบค.
ในกรณีความล้มเหลวความผิดพลาดในการบริหารจัดการโควิด
ในช่วงที่ผ่านมา ท่านประธานที่เคารพครับ
ประเทศไทยมีโครงสร้างและระบบ การบริหารจัดการสาธารณสุขที่ดี

มีโรคอุบัติใหม่ ตัวใหม่คือโคโรนาไวรัส สิบเก้า โรคโควิด สิบเก้า เข้ามา ในช่วงที่ผ่านมา รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและนายอนุทินชาญวีรกูล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข บริหารผิดพลาดล้มเหลว ประเมินสถานการณ์ ต่างๆผิดพลาด

ติดเชื้อโควิด ไปขอเข้าตรวจเข้ารับการรักษา ในโรงพยาบาล ได้รับการปฏิเสธบอกว่าเตียงเต็ม มีจำนวนไม่น้อยถูกทอดทิ้งให้ตายคาบ้านอย่างน่าเวทนา นี่คือสิ่งที่เป็นจุดบอด ของรัฐบาล ที่คงไม่อยากได้ยินได้ฟังใครพูดถึงอีก
เพื่อนบ้านเขาฉีดกันตั้งแต่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์
แต่คนไทยซึ่งคุยนักคุยหนา
แต่ได้มีการเค้กออฟเริ่มฉีดวัคซีน
พร้อมกันทั่วประเทศเมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน

รัฐบาลชุดนี้ได้นำวัคซีนเชื้อตาย
ซึ่งเป็นเทคโนโลยีเก่า
จากประเทศเพื่อนบ้าน
จากบริษัทเอกชนนะครับ

ซึ่งมีความผูกพันกับนักธุรกิจไทย

วัคซีนที่คนไทยอยากฉีดก็ไม่ได้ฉีด

เมื่อมีเอกชนที่มีความพร้อมมีความหวังดี
อยากจะนำวัคซีนทางเลือกมาให้กับประชาชน

ขอสไลด์แรกเลยครับ
รัฐบาลพยายามที่จะให้ภาพพจน์ต่าง
ในการแก้ไขปัญหานั้นดี
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่การควบคุมโควิดได้ดี
ไม่ว่าจะเป็นการที่จะให้คนไทยมองว่า

พยายามที่จะสร้างภาพว่าเราควบคุมโรคได้ดี

ยาต้านไวรัสก็มีเพียงพอ
แต่ข่าวคราวออกมามากโดยเฉพาะในช่วงนี้ครับ
ว่ามีโรงพยาบาลรัฐหลายแห่ง
ปฏิเสธการรับผู้ป่วย
ไม่กี่วันมานี้ก็มีโรงพยาบาล
แปลงยาวที่ จังหวัดของท่านประธานนะครับได้ติดประกาศไม่รับผู้ป่วย
เพราะมีการติดเชื้อในบุคลากรของโรงพยาบาลจำนวนมาก
พูดได้วันเดียวคงจะมีคำสั่งพิเศษมาจากไหนไม่ทราบ วันรุ่งขึ้นก็แก้ข่าวทันทีว่าพร้อม ครับ
ปัจจุบันการ ฟังข่าวการตายจากโควิด
ตามหมู่บ้านหนาหูขึ้นทุกวัน สัปดาห์ที่แล้วเฉพาะในกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ก็มีผู้ตายจากโควิดไม่น้อยกว่าสี่คน อาสาสมัครกลุ่มเส้นได้
เป็นพยานได้ดีว่ากลุ่มนี้แหละครับ
เป็นที่พึ่งที่หวังของคนยากคนจนคนที่ไม่มีที่ไปนะครับ
เมื่อวันสองวันก็มีข่าว คนไข้เป็นโรคหอบหืดติดโควิด
ไปรับการตรวจที่โรงพยาบาล แต่ไม่สามารถเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลได้
เพราะว่าเตียงเต็ม ต้องขับรถกลับบ้าน
มาถึงบ้าน มารดาอายุมาก ก็ไม่อยากเข้าไปเพราะเกรงจะไปติดมารดา
ก็ขับรถไปจอดอยู่ในสวนกล้วยข้างบ้าน
เดือดร้อนถึงกลุ่มเส้นได้อีกเช่นกัน นี่แหละครับเป็นข่าวคราวต่อไปครับ
ปัจจุบันนี้รัฐบาลพยายามที่จะควบคุมตัวเลขของโควิด
ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขของผู้ติดเชื้อทั้งหมด ซึ่งมีถึงหกล้านห้าแสนคน
แต่ตามคาดการณ์ มาก น่าจะมากกว่า แปด ล้านคน
เสียชีวิต สามหมื่น คน คาดการณ์ว่ามากกว่า ห้าหมื่น คนต่อไปครับ
รัฐบาลคุมตัวเลขนั้นถ้าดูละเอียดนะครับเราจะเห็นว่าระยะหนึ่งเดือนที่ผ่านมา
มีการรายงานว่ามีผู้ ผู้ติดเชื้อวันละประมาณ สามพัน สองพัน สี่พัน ห้าพัน คน

ไม่น้อยกว่าวันละ ห้าหมื่น คนสำหรับคนติดเชื้อรายใหม่
เราจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมมันไกลกันมาก สามพัน คนกับ ห้าหมื่น คน
ทำได้ไม่ยากครับ ถ้าจะให้ตัวเลขมันต่ำก็ตรวจน้อยๆครับ
โรงพยาบาลต่างๆจะได้รับนโยบายว่าไม่ต้องตรวจมาก
เพราะฉะนั้น สามพัน คนจึงแตกต่างจากความจริง ห้าหมื่น คน
บางคนก็บอกว่า ตัวเลขติดเชื้อไม่ต้องไปเพ่งเล็งไม่ต้องไปสนใจมาก
ให้สนใจดูคนตายอันนั้นจะชัดเจน
แต่ท่านประธานที่เคารพ ตัวเลขคนตายก็สามารถที่จะปรับปรุงได้
เดิมทีเดียว คนตายแต่ละคนที่ตรวจพบเชื้อโควิด
รายงานเป็นคนตายจากเชื้อโควิด แต่ปัจจุบัน
ถ้าตายจากโควิดมีโรคประจำตัวอย่างอื่นด้วย
เขาจะไม่คิดเป็นตายจากโควิด เขาจะคิดเป็นตายจากโรคที่พบนั้น
เช่นคนเป็นเบาหวาน คนติดโควิดแล้วเป็นเบาหวานด้วย
ถ้าตายเขาจะบอกว่าตายจากเบาหวาน
คนที่มีโรคปอดแล้วมาติดโควิดตาย
ก็บอกว่าตายจากโรคปอดไม่ใช่ตายจากโควิด
แต่ปัจจุบันนี้เป็นที่ทราบกันดีว่า
คนตายจากโควิดคือกลุ่มหก
คือกลุ่มที่มีโรคประจำตัว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นกลุ่มนี้
เพราะฉะนั้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะไม่ถูกรายงานเป็นผู้ติดเชื้อโควิด
รายงานคนตายจึงอยู่ที่วันละ ยี่สิบสามสิบ คน
นี่คือสิ่งที่สามารถที่จะทำได้

ก็ดีครับโชคดีว่ามีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
จากโรงพยาบาลศิริราช รองศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิพัฒน์
ท่านอดรนทนไม่ไหวท่านมาวอนบอกว่ารัฐบาล
บอกความจริงกับประชาชนหน่อยว่าป่วยจริงๆเท่าไหร่
และการครองเตียงก็บอกว่ามีว่างเยอะว่างมาก
แต่ท่านบอกว่าขณะนี้ในกรุงเทพ
เตียงผู้ป่วยเริ่มตรึงตัวต่อไปครับ
ท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์ธีระวรธนารัตน์
จากคณะแพทยศาสตร์จุฬาท่านก็ให้ข้อคิดว่า
เป็นคุณสมบัติของไวรัสที่มากกว่าทุกสายพันธุ์ครับ
และท่านบอกว่าการที่รัฐบาลพยายามที่จะผ่อนคลายมาตรการต่างๆ
จะมีปัญหาระบาดที่รุนแรงเกิดขึ้น ต่อไปครับ
หลังจากประกาศของทางราชการ
บอกว่าสวมหน้ากากโดยสมัครใจ
ผ่านไปเพียงสิบวันมีผู้ติดเชื้อโควิดเพิ่มขึ้น สิบสี่
มีผู้เข้ารับการรักษาเพิ่มเติม
ถึงตอนนี้ก็เริ่มที่จะมีการพูดคุยว่า
ควรจะสวมหน้ากากนะครับก็ย้ำขึ้นมาต่อไปครับ
ทั่วประเทศ มีผู้ติดโควิดกันมาก
ผมไปเยี่ยมพี่น้องประชาชนแต่ละบ้าน

ผู้ใหญ่บ้านก็ติดใครก็ติดครับ
แม้แต่ท่านประธานของเราท่านประธานรัฐสภาของเราก็
ติดเพิ่งออกโรงพยาบาลมาไม่กี่วันมานี้
รองนายกรัฐมนตรีนะครับ
นักแสดงนักการเมืองนักกีฬา
นักเรียนโรงเรียนต่างติดกันมากครับ

รัฐบาลเมื่อ จำยอมว่าตัวเลขที่ประกาศว่าเป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่วันละ สองพัน สามพัน คน
แต่ตัวเลขจริงมันเห็นชัดครับไม่ว่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญไม่ว่าจะเป็นพี่น้องประชาชน
ในที่สุดรัฐบาลก็ยอมรับว่าตัวเลขที่บอกว่า สองพัน สามพัน คนที่ติดเชื้อใหม่นั้น
เขาเปลี่ยนแล้วครับเขาไม่บอกว่าคนติดเชื้อใหม่
เขาเปลี่ยนเป็นคำว่า สองพัน สามพัน คนนั้นคือตัวเลขของคนป่วยรายใหม่
ที่รับเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล
นี่ครับก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลก็ยอมจำนวนต่อคำที่ไม่ได้บอกกับประชาชน
บางคนเขาบอกว่านี่คือการหลอกลวงประชาชน
สิ่งที่เกิดขึ้นผ่านมา สองสาม เดือน ตัวเลขที่ไม่บอกความจริงกับประชาชน
ใครจะรับผิดชอบต่อไปครับ
การรักษาพยาบาลโรคโควิดก็มีปัญหา
ไปโรงพยาบาลหรือรอพอสตส่วนมากจะได้ยาตามอาการ
เป็นไข้ก็ให้ยาลดไข้มียาแก้แพ้ยาแก้ไอ
ฟ้าทลายโจร บางทีก็ได้บางทีก็ให้ไปซื้อ ร้านขายยา
ยาฟาวิพิราเวียเองก็ มี ข้อจำกัดในการจ่ายเป็นอย่างมาก
ส่วนโมนูนพิราเวีย ส่วนใหญ่จะบอกว่าไม่มียา
วันมานี้มีข่าวว่าแพทย์โรงพยาบาลบอกว่า
ส่วนใหญ่จะมีโมโนพิลีเวียเหลืออยู่ประมาณสองคนหรือสามคน
เพราะฉะนั้นในลายกลุ่มของแพทย์จะมีการขอยืมยากัน
โรงพยาบาลนั้นยืมโรงพยาบาลนี้โรงพยาบาลนี้ยืมโรงพยาบาลนี้
แต่พอมาฟังองค์การเพศสัตว์บอกว่า
มียาโมโนโพลีไว้อยู่ห้าล้านเม็ด มาแล้วสองล้านเม็ด ครับ
ถามรัฐมนตรีถาม ทางปลัดกระทรวงก็บอกยามีพร้อมมีพร้อมแต่ในทางปฏิบัติมีปัญหาต่อไปครับ การบริหารผิดพลาดใน การบริหารจัดการโควิดนั้น
ต้องเป็นหน้าที่เป็นความรับผิดชอบของท่านนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานสบค.
และนายอนุทินชาญวีรกูลในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขต่อไปครับ
คุณหมอมนูลนะครับเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางโรคระบบหายใจ
เป็นแพทย์ที่ได้รับรางวัลนายแพทย์ดีเด่นของแพทยสภาเมื่อปีหกสองครับ
ท่านย้ำว่า ควรจะเลิกใช้ยาฟาวิพิราเวียเพราะเหตุผลใช้ไปก็ไม่คุ้มค่า
โดยเฉพาะกลุ่ม หกศูนย์แปด ต่อไปครับ
องค์กรด้านสุขภาพที่สำคัญ ครับไม่ว่าจะเป็นองค์การอนามัยโลก
ศูนย์ควบคุมโรคของสหรัฐอเมริกา องค์การอาหารและยา
รวมถึงองค์กรสำคัญสำคัญอื่นๆไม่มีองค์กรใดแนะนำให้รับ
ให้ใช้ยาฟาวิพิราเวียในการรักษาโควิด
สรุปว่าไม่รับรองให้ใช้ยาฟาวิพิราเวีย ในการป้องกันโควิดต่อไป
ประเทศที่ผลิตยาฟาวิพิเรเวียครับคือญี่ปุ่น
เลิกใช้ยานี้มาสองปีแล้วและมีคำแนะนำว่า
ไม่ควรนำฟาวิพิราเวียมาทำการทดลองวิจัยเกี่ยวกับโรคโควิดอีกต่อไปต่อไป
วันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากเอกสารจากวิชาการต่างๆที่ออกมา
แต่ปรากฏว่ารัฐบาล ได้สั่งซื้อยาที่ บอกว่ามีประสิทธิภาพ
แต่กลับไปยกเลิกคำสั่งซื้อยาโมโนพิลาเวีย ไปซื้อยาฟาวิพิราเวียแทนถึง สิบเจ็ด ล้านเม็ด
มูลค่าสามร้อยล้านบาทสามร้อยล้านบาทเป็นที่น่าเสียดายครับ

ความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงยา โมโนพิเรเวียในการเบิกจ่ายต่างๆ
ในโรงพยาบาลจะจำกัดมากเพราะมีจำกัดหรือไม่หรือมีไม่พอ
เพราะฉะนั้นกลุ่มเสี่ยงซึ่งเราบอกว่าจะเป็นผู้ใช้
นั้น ก็คงจะใช้ยาก
และประชาชนอีกกลุ่มหนึ่งหลายแสนคน
หมดโอกาสเข้าถึงยาที่มีประสิทธิภาพต่อไปครับ
ความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงยาโมโนนพิลาเวียครับตามภาพนะครับ
ก็จะเห็นครับว่าผู้หลักผู้ใหญ่ท่านรัฐมนตรี
ไม่ทราบจะเข้าเกณฑ์อย่างไรหรือไม่
แต่เมื่อป่วยเข้ามาโมโนนพิราเวียจะถูกส่งมาให้โดยเร็ว

กติกากฎเกณฑ์บอกว่าคนแก่คนกลุ่มเสี่ยงหกศูนย์แปดคนที่ไม่เคยฉีดวัคซีน
จะได้ยาฟาวิพิลาเวียหรือบางคนก็ได้ฟ้าทลายโจร
แต่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขอายุ ห้าสิบหก ปี

แต่ได้ยาโมโนพิเลเวียต่อไปครับ
ต่อไปจะพูดถึงวัคซีนโควิดนะครับ
ถือเป็นมหากราบความล้มเหลวในการบริหารจัดการโควิด
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเทศไทยเราเริ่มฉีดวัคซีนช้า

ราคาแพงครับเพราะว่าที่เราซื้อ
เราไปซื้อยาเชื้อตายซึ่งราคาแพง

ซื้อแต่ละครั้งขออนุมัติซื้อในราคาเดียวกัน
แต่ความจริงซื้อครั้งหลังมาราคาถูกลง

มีผู้อภิปราย ในการไม่ไว้วางใจครั้งที่แล้ว
ซึ่งการตอบก็ไม่ชัดเจน
ปีหกห้าถึงตอนนี้วัคซีนมาแล้วครับ

วัคซีนที่เคยฉีดช้ามามาก

ไม่ได้ดูว่าสายพันธุ์ใดที่ระบาดอยู่
สายพันธุ์นั้นจะใช้วัคซีนตัวใดนะครับ

แพทย์ชนบทกลุ่มแพทย์ชนบทหรือชมรมแพทย์ชนบท
แฉยับว่าหนังสือของกระทรวงสาธารณสุขลงวันที่สองมิถุนายน
ส่งวัคซีน โควิด ไม่ว่าจะเป็นซิโนแวคไม่ว่าจะเป็นแอสตราเซเนกา
ส่งไปให้รอพอสตทั่วประเทศ
ไม่ว่าจะเป็นรอพอสตขนาดเล็กขนาดใหญ่
จะมีพื้นที่เก็บวัคซีนหรือไม่ส่งไปให้เท่ากันหมด
ก็ เขาบอกว่านี่คือ โอกาสที่จะส่งยาไปให้หมดอายุอยู่ที่รพสต.
ความเสียหายอาจจะดูภาพอาจจะดูดีกว่าที่ปล่อยให้หมดอายุอยู่ที่ส่วนกลางต่อไปครับ
ในต้นเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ช่วงนั้นโอมิครอนเริ่มระบาดในยุโรป
ก็เป็นที่ทราบกันดีว่าถ้าระบาดในยุโรปไม่นานก็จะระบาดในประเทศไทย
ก็เป็นหน้าที่เป็นความรับผิดชอบของรัฐบาลไทยจะต้องเตรียมการรับมือตั้งแต่เนิ่น
คือหาวัคซีนที่มีประสิทธิภาพป้องกันโอมิครอนได้ต่อไปครับ
วันที่สิบธันวาคมนะครับอีกไม่กี่วัน
สำนักงานความมั่นคงด้านสุขภาพแห่งสหราชอาณาจักรเผยแพร่ข้อมูลว่า

ชนิดห้าฉบับหนึ่งในห้าของโลกนะครับ
ในช่วงเวลาเดียวกันนั้นประเทศอินเดียซึ่งเป็นผู้ผลิต อีกประเทศหนึ่ง
สำหรับประเทศในยุโรป ก็เริ่มรณรงค์ฉีดวัคซีนกระตุ้นเข็มสาม
ไม่ได้ฉีด พวกที่เราใช้กันอยู่ต่อไปครับ
ในช่วงเวลาเดียวกันนั้น ประเทศไทย ฉีดไปแล้วร่วม หนึ่งร้อย ล้านโดส
ซึ่งจะต้องขาดสามารถจะต้องฉีดอีกประมาณห้าสิบเอ็ดล้านโดส
สถานการณ์โควิดในไทยนะครับตามที่กราฟที่เห็นต่อไปครับ
สรุปเหตุการณ์ทั้งหมดก่อน ยี่สิบ ธันวาคม สองพัน
วันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมก่อนสิ้นปีไม่นาน
คณะรัฐมนตรี อนุมัติงบซื้อวัคซีนเพื่อรับมือโอมิครอน
ไปซื้อเพิ่มมากถึง หกสิบ ล้านโดส วงเงินถึง หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง ล้านบาทต่อไปครับ
แม้จำนวนการสั่งซื้อครั้งนี้จะซื้อมากเพิ่มเป็นสองเท่า
แต่ท่านประธานครับราคาก็เพิ่ม ราคาเพิ่มขึ้น เกือบสองเท่าเช่นเดียวกัน
เราซื้อโดสละ สองร้อยสามสิบสาม บาท เดือนมีนาคม หกสี่ โดสละ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง บาท
พอถึงธันวาคมหกสี่เราซื้อมาก แต่ราคาเพิ่มขึ้น สามร้อยสิบสาม บาท
นั่นก็ ต้องเป็นที่น่าสงสัยเกี่ยวกับฝีมือการเจรจา
หรืออาจจะมีเหตุผลอื่นเราไม่อาจทราบได้ต่อไปครับ
ต่างกันอย่างไรประเทศไทยครับ
กราฟแท่งสีแดงสูงที่สุดเกือบสามร้อยครับ
นั่นคือราคาที่เราซื้อเกือบสามร้อยบาทต่อโดส
ประเทศซาอุดีอาระเบียแอฟริกาใต้ฟิลิปปินส์ครับ
ซื้อไม่ถึงสองร้อยบาทต่อโดส
ส่วนประเทศที่มีโรงงานผลิตในประเทศเช่นเดียวกับประเทศไทย
ไม่ว่าจะเป็นอินเดีย สหรัฐอเมริกายุโรปบราซิล
ซื้ออยู่ประมาณหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยบาทต่อโดส

ฝีมือการเจรจาต่อรองในการจัดซื้อจัดจ้างของรัฐบาลของเราเป็นอย่างไร
ต่อไปครับอันนี้ผมผมกลับเรียนว่า
ไปตรวจสอบได้นะครับราคาที่นำกราบเรียนนั้นมีอ้างอิงครับ
ต่อไปครับครมอนุมัติย้อนกลับนิดหนึ่งครับ

คณะรัฐมนตรียังอนุมัติงบประมาณเงินกู้อีก หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาท
ก็ไปซื้ออีกครับแอสตราเซเนกาเพิ่มอีกสิบล้านโดส
ทั้งที่รู้หลักฐานทางวิชาการต่างก็ออกชัดเจนว่า
ต้าเซเนกา จะไม่สามารถใช้ที่จะป้องกัน โอมิครอนได้ต่อไปครับ
ปัจจุบันท่ามกลางการระบาดของโอมิครอน
มีวัคซีน ที่เหลือที่ผมบอกว่าปีหกสี่วัคซีนมาช้า
แต่ปีหกห้าวัคซีนเหลือพอเหลือจะตกค้างครับ
ก็มีการส่งไปให้รอพอสตตามที่แพทย์ชนบทได้กล่าว
หรือฉีดก็ไม่ได้ผลมีมูลค่ารวมกันถึง สี่พัน ล้านบาท
เงิน สี่พัน ล้านบาทเป็นภาษีอากรของประชาชน
เสียดายครับว่าการบริหารจัดการโควิดของเราผิดพลาด
สูญเสียเงินในครั้งนี้เฉพาะเรื่องเดียวนี้ สี่พัน ล้านบาทต่อไปครับ
ครับ ไทยมีวัคซีนแอสตราเซเนการวมทั้งประเทศที่ค้างสต็อกอยู่
รอเททิ้ง ไม่สามารถป้องกันการติดเชื้อได้มากถึง สามสิบ ล้านโดส
คิดเป็นมูลค่าหนึ่งหมื่นล้านบาทเสียดายมากเลยครับ
ล้านบาทที่เราจะต้องเททิ้งเพราะมันไม่ได้ผล
แต่รัฐบาลแต่กระทรวงสาธารณสุขก็ได้สั่งเข้ามาและค้างสต๊อกอยู่ต่อไปครับ
นี่คือ ที่ให้เห็นว่าวัคซีนโควิด สามสิบ ล้านโดสและก็มีการสั่งเพิ่มเติมขึ้นไปเรื่อยๆต่อไปครับ
สิ่งที่ควรทำในขณะนี้คือรัฐบาลควรยกเลิกการนำเข้าแอสตราเซเนกาโดยสิ้นเชิง
ซึ่งจะเป็นวัคซีนที่ให้ผลกับ โอมิครอนในขณะนี้
ท่านประธานครับล่าสุดคณะรัฐมนตรี กลับทำเพียงแค่ไปลดการสั่งซื้อแอสตราเซเนกา
ยังซื้อเข้ามาเติมตลอดตลอด
คิดแล้วว่าจะมีวัคซีนแอสตราเซเนกาเข้ามาเรื่อยๆอยู่อีก ยี่สิบสอง ล้านโดส
ของเดิมมีค้างอยู่ สามสิบ ล้านโดส ทยอยเข้ามาอีก ยี่สิบสอง ล้านโดส
ก็เป็น ห้าสิบสอง ล้านโดส มูลค่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท
ภาษีอากรของประชาชนที่จะต้องสูญเปล่าไปกับการบริหารจัดการวัคซีนที่ ล้มเหลวผิดพลาดในครั้งนี้ต่อไปครับ
ประเทศไทยมีระบบสาธารณสุขที่ดีอันดับต้นของโลกมานาน
แต่รัฐบาลนี้บริหารจัดการโควิดล้มเหลวขาดประสิทธิภาพขาดวิสัยทัศน์
เกิดความสูญเสียแก่ชีวิตของประชาชนและเศรษฐกิจของประเทศชาติ
เกิดความสูญเสียแก่ชีวิตของประชาชน สูญเสียแก่เศรษฐกิจของประเทศชาติ
ทำให้การฟื้นตัวของประเทศชาติจะช้าผลเสียตกอยู่ที่ประชาชน
จนไม่สามารถที่จะให้ความไว้วางใจรัฐบาลชุดนี้
ไม่สามารถให้ความไว้วางใจกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายอนุทินชาญวีรกุลให้บริหารประเทศอีกต่อไป